ก็แตกตื่นกันหมดเลยคนที่อยู่ซอยตรงนั้นอยู่ดีไอ้เพลิงพักตรงเนี้ยครับ
ไฟมันลุกไหม้วอดขึ้นมาเลยเขาก็กลัวมันจะลุกลามอะนะคะ
เพราะว่าตรงนั้นมันมีชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆมากมาย
เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพลิงพักของใครมาพลาสติกเต็มไปหมดเลย
คุณผู้ชมดูดิภาพไหม้เนี่ยชาวบ้านจะไม่กลัวยังไงไหว
ไหม้แบบนี้เลยล่ะค่ะโดยเพิงพักนี้ตรงนี้ทำด้วยไม้

หลังสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่งของเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เป็นเพลิงไม้ชั้นเดียวนะมันมุงด้วยสังกษีสภาพเก่าแล้วล่ะค่ะ

ตรงนั้นเนี่ยข้างในมีวัสดุที่เป็นพลาสติกกระดาษติดไฟเป็นจำนวนมาก
อากาศมันก็แห้งลมแรงอีกก็เลยเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะคะ

โชคดีที่มันไม่ได้ลุกลามไปยังพื้นที่ข้างเคียง
ใช้เวลาอยู่ ยี่สิบ นาทีเพลิงสงบลงค่ะ
ก็ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะ
ทีนี้เจ้าของร้านตัดผมที่อยู่ใกล้กันชื่อคุณเหมือนค่ะ
ในเหมือนเนี่ยตาเหมือนอายุแปดสิบสามตาเหมือนบอก
เพลิงที่ไฟไหม้นั่นน่ะเป็นของนายหยาม

หยามอายุห้าสิบปีมีอาชีพเก็บของเก่านี่ไง
ก็เลยมีพลาสติกเยอะอยู่ในนั้น
ทีนี้ทางด้านของตาเหมือนบอกว่าหยามเขาไม่อยู่

คิดว่าคงจะไปหาเก็บของเก่านั่นแหละ
ตอนนั้นน่ะตะเหมือนบอกว่านั่งเล่นอยู่ตรงเพลิงร้านตัดผมของตัวเอง
รู้สึกทำไมร้อนวูบวาบขึ้นมา

ก็ใช่สิหันไปดูเฮ้ยไฟไหม้ตกใจมาก
เอาจริงเจ้าตัวบอกว่าก่อนหน้านี้นะ
เพลิงของตาเองก็เคยเกิดไฟไหม้เหมือนกัน
แต่ตอนนั้นดับได้ทันแต่ครั้งนี้มันไหม้หมดเลยค่ะ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุอันนี้ตำรวจบอกนะ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมาไหม้มาเหมือนน่าจะมาจุดเผาเพลิงอะคุณ
จุดไฟเผาหรือเปล่าเพราะชื่อนางเสาเอ็ม

แล้วกลายเป็นว่าพอมาเล่นไฟอยู่ตรงนั้นมันก็เลยลาม

แล้วที่สำคัญเนี่ยตาเหมือนเขาบอกว่า
หญิงเร่ร่อนที่ชื่อนางสาวเอ็มมาสติไม่สมประกอบด้วย
ที่สำคัญคบอยู่กับนายหยาม
เจ้าของคนที่เป็นเจ้าของเพลิงพักอยู่ตรงนี้
เคยก่อเหตุมาแล้วแบบนี้ครั้งหนึ่งด้วยนะ
ครั้งนั้นอาจจะไม่รุนแรงมากแต่ครั้งนี้ไหม้หมดเลยค่ะ